ใช่ค่ะข่าวจากโลกโซเชียลมีเยอะนะคุณผู้ชม
พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันคือเป็นภาพของนักวิ่งผู้หญิงคนนึงค่ะ
คือเธอใส่ชุดไปวิ่ง แล้วมีคนเนี่ยเอาภาพไปแชร์
คือเหมือนกับว่าเน้นสัดส่วนชุดมันรัดมันเน้นสัดส่วน

ถูกต้องค่ะ ทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็น social bullying
หรือว่าการทำร้ายกันด้วยข้อความผ่านทางโลกโซเชียล
แล้วสภาพจิตใจของนักวิ่งเนี่ยก็ย่ำแย่นะคะ
ภาพนี้เนี่ยแหละค่ะเป็นภาพของผู้หญิงที่ใส่ชุดออกกำลังกาย

แล้วชาวเน็ตเขาเข้าไปแสดงความคิดเห็นไปคอมเมนต์กันเยอะ

แล้วก็คุกคามทางเพศผู้หญิงในภาพนี้นะคะ

ที่บอกว่าเนี่ยจริงมันก็เป็นเรื่องปกติของนักวิ่งผู้หญิง
อยากให้มองว่ามันเป็นการสนับสนุนเรื่องของการออกกำลังกาย
ทีนี้ค่ะผู้หญิงในภาพออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กเลยนะ
บอกว่ารูปพวกนี้มาจากงานวิ่งมินิมาราทอนครั้งแรกของเธอ
แล้วชุดที่เธอใส่ก็เป็นชุดกีฬา
สำหรับใส่ออกกำลังเทรนนิ่งปั่นจักรยาน
เนื้อผ้าเนี่ยมันจะแนบเนื้อแนบไปกับตัว
แล้วตอนใส่จริงมันไม่ได้มีแสงเงามันไม่ได้เห็นชัดเหมือนกับในรูป
เห็นแต่พุงแล้วก็ไม่ได้ใส่กางเกงเสริมอะไร
เพื่อให้มันมีสวนนูนสวนเว้า
คือเธอบอกว่าตัวเธอเป็นคนที่มีเนื้อหน่อยนึง
แล้วที่เลือกกางเกงขายาวก็ไม่มั่นใจไง

แต่ดูสิพยายามป้องกันแล้วคือใส่กางเกงขายาวแล้ว
แต่ว่าภาพที่ออกมามาเป็นแบบนี้
ซึ่งเธอก็บอกนะว่ารอยที่เห็นตรงเป้าเนี่ยจริงมันก็เป็น

เออเป็นเงาเป็นตะเข็บของด้ายของผ้าเนี่ยนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นบทเรียน
คิดแค่ว่าเป็นคนธรรมดาที่หันมาออกกำลังกายด้วยการวิ่ง
และที่สำคัญคือไม่คิดเหมือนกัน
ว่าตัวเองจะตกเป็นเป้าหมายโดยบูลลี่
เป็นจำเลยสังคมแล้วก็ถูกคุกคามทางเพศ
ต้องโดนลวนลามทางวาจาแล้วก็ความคิด

ทั้งที่ใส่ชุดกีฬาเหมือนคนอื่น
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเวลารูปภาพนิ่งของเธอ
คือไอ้ตัวบิ๊บหรือว่าเบอร์วิ่ง

ตัวนี้มันอาจจะขึ้นมาข้างบนมันไม่ได้ปิดตรงช่วงเป้าไง
จริงบางคนนักวิ่งเขาก็เอามาบังไว้นะเพราะเดี๋ยวนี้
ชุดวิ่งของทั้งผู้ชายผู้หญิงมันก็เป็นกางเกงรัดรูปเหมือนกันนะฮะ
เขาก็เอาตัวป้ายเลขประจำตัวของเขาเนี่ย
ห้อยลงมาหน่อยให้มัน บังไว้หน่อยพรางตาไว้หน่อยนะฮะ ใช่เอามาบังหน่อย ค่ะ
แต่ทีนี้พอเรื่องนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์

หลังจากนั้นมีชาวเน็ตไปให้กำลังใจเธอในเฟซบุ๊กเยอะเลยนะคะ
บอกว่าขอให้เรื่องนี้เป็นบทเรียน
ในการระมัดระวังตัวเองทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็ในโลกโซเชียล

เอาจริงนะไม่ได้โกรธคนที่คิดต่าง
แต่โกรธคนที่ไม่ให้เกียรติแล้วก็ละเมิดสิทธิ์ผู้อื่น
ยังไม่คิดจะฟ้องร้องหรือว่าดำเนินคดีกับใครนะคะ
แล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักเพื่อนในวงการวิ่งมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ลงท้ายข้อความนะเธอเขียนไว้ว่า
ลืมแล้วออกไปวิ่งเพื่อสุขภาพกันเถอะค่ะ
จบดราม่างานหน้าเจอกัน
ก็หวังว่างานหน้าเธอก็ยังคงมีกำลังใจในการออกกำลังกายต่อ
ส่วนเรื่องของการเซฟตัวเองของการดูแลตัวเองเนี่ย
เธอก็น่าจะมีวิธีการแล้วแหละหลังจากนี้